คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ตั้งวงกินเหล้าไม่เมาก็ไม่เลิก
แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเขาตื่นเช้าไง
ต้องมาทำงานเพราะอันนี้มันกลางสัปดาห์อยู่

ทีนี้ครับพอกลุ่มนี้เขาตั้งวงกินเหล้า

จนผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยนะครับ
เห็นเขาบอกว่าคว้ามีดจะไปฟันคุณตาท่านหนึ่ง
ปรากฏว่าถูกรุมสกรรม
เลือดตกยางออกอาบหน้าแบบนี้

มีผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาเขาที่อยู่ในวงเล่า

ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาช่วยเหลือ

แต่เรื่องนี้ต้องฟังความสองด้าน
นี่ฮะผู้บาดเจ็บก็คือนายน้ำเพชรอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ

ดูสิเลือดเสื้อกล้ามเขาชุ่มไปด้วยเลือดแบบนี้
ใช่ครับหน้าตาก็ชุ่มไปด้วยเลือดนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลนะครับ
แต่กว่าจะช่วยได้ก็ต้องใช้ความพยายามมาก
เพราะว่านายน้ำเพชรเมาฮะเดินป่วนไปทั่ว
ตำรวจและกู้ภัยเกลี้ยกล่อมกันอยู่สักพัก

แต่ก็ยังมีอารมณ์ขึ้นเป็นพักนะ

อย่าเพิ่งอารมณ์ขึ้นนะยิ่งอารมณ์ขึ้นเดี๋ยวเลือดยิ่งทะลักนะฮะ
แล้วก็ตะโกนด่าทอชาวบ้านนะครับ
แม้กระทั่งกู้ภัยกับตำรวจก็พลอยฟ้าพลอยฝน
เขาเรียกแบบนี้โดนด่าไปด้วย

สงบสติอารมณ์ของตัวเองด้วยกู้ภัยบอกนะฮะ
แล้วก็เพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์นะครับ

นางพิสมัยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นภรรยาของนายน้ำเพชรแล้วฮะ
แขนข้างขวาเป็นแผลเจาะเลือดไหล
คาดว่าตอนที่เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายกับชาวบ้าน
เธอล้มล้มแล้วก็ไปกระแทกอะไรบางอย่างที่พื้น
จนทำให้เป็นแผลใหญ่
ส่วนตัวนายน้ำเพชรเองที่หัวล้างข้างแตก

แต่น่าจะล้มล้มไปโดนอะไรฮะ

เพราะมีเศษเตาอ้างโล่ที่มันแตกอยู่ที่พื้นนะฮะ
คาดว่าหัวเขาไปกระแทกนะครับ
และทีนี้ทำให้หัวร้างข้างแตกนะฮะ
เพื่อนคนเจ็บบอกว่าระหว่างที่ตั้งวงดื่มเบียร์กันอยู่เนี่ยแหละฮะ
เจ้าของบ้านเขามาบอกว่ากินกันเสียงดัง

ซึ่งห้องอื่นเดี๋ยวเขาจะตื่นเช้ากันทำงานวันพรุ่งนี้
แต่ตัวพวกเธอเองกลุ่มวงเล่าเนี่ยเขาบอก
โอ้โหทำงานมาห้าวันไม่ได้หยุดเลย
เพิ่งมาหยุดเนี่ยแล้วดันหยุดไม่ตรงคนอื่นเขา
ก็เลยตั้งวงกินเหล้าแค่วันเดียวแค่คืนเดียวเองนะฮะ
ก่อนหน้านี้ห้องอื่นก็ตั้งวงกินเหล้าตีสองตีสามก็ไม่เลิก

กลุ่มพวกเธอมาตั้งวงเนี่ยแม่โดนซะงั้นนะครับ
กินเหล้ากันอยู่พอดีสามทุ่มครึ่งแล้วเจ้าของบ้านเขามาไล่
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านหรือคนไหนเงี้ยตีหนึ่งตีสองเขาก็กินเราก็ไม่ว่า แต่ว่าอันเนี้ยทำงานอะห้าวันหยุดวันหนึ่งกินอะ มีปัญ
หา ห้องนี้มีปัญหาตลอด

พวกเรากินมีปัญหาตลอดนะฮะ
ทีนี้ฟังความอีกด้านฝั่งลูกเจ้าของห้องที่ออกมา
บอกว่ารีบเลิกรีบตั้งวงเลิกซะ
เพราะว่าห้องอื่นเขาหนวกหูนะครับ
คือเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นสามทุ่มกว่าแล้วเมื่อคืนนี้

เพราะข้างห้องต้องตื่นไปทำงานเช้ากัน
แค่นั้นแหละฝั่งคนเจ็บก็ลุกมาด่าทอแบบหยาบคาย

พอพ่อมาถึงอ้าวปรากฏเขาต่อยพ่อ

ออกมาช่วยเพราะพ่อถูกต่อยใครไปยอม

ลูกบ้านก็ออกมาชาวบ้านก็ออกมานะฮะ
ฝั่งนู้นเขาผ่านถือมีดเข้ามา

ห้องนี้เวลากินเหล้าจะเมาเสียงดังประจำนะฮะ
เคยให้ออกไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ยอมออกไป
ลูกบ้านคนอื่นเขาหนีออกไป

สิบกว่าแล้วอะ ปีเข้าหา พ่อปีเข้าต่อยพ่อเลย
ต่อยพี่ก่อนเลยต่อยพ่อค้ำคอพ่อ
ต่อยพ่อน่ะพ่อพ่อเขาก็จะล้มก็เลย
รุมกันเลยอะลูกก็ช่วยกันช่วย
พ่อนะแกก็แก่แล้วอะเจ็ดสิบกว่าแล้วอะ ทีนี้ ห้องเช่าก็เห็นว่าลุงพ่อก็ออกมาช่วยกันนี่มันถือมีดออกมาด้วย ถือมีดก็เลยถอยถอยกันออกมาพอถอยออกมานี่ก็เลยมาอาละวาดตรงนี้แหละก็เลยโดนกระทืบ
อารวาสตรงนี้แล้วก็ถ้าจะล้มใส่เตาอ้างโล่นะฮะ
เพราะว่ามีเตาอ้างโล่ที่มันแตกกระจายเลยนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหัวแตกนะฮะ
เพราะชาวบ้านยืนยันว่าไม่มีใครเอาไม้ไปตีหัวเขานะฮะ
เจ้าของบ้านเช่าไปแจ้งความไว้ที่สนราชบุรณะ

ทั้งสองฝั่งก็คงแจ้งความกันแหละนะครับ

ก็ต้องมาเคลียร์กันอีกทีนะฮะ